ปาเจราจาริยาโหนติวนะฮะ

ใช่แล้วครับช่วงนี้นะครับเดือนแห่งไหว้ครูเลยทีเดียวนะครับคุณครูนะครับ
ถือได้ว่าวันนี้นะครับมีไหว้ครูทั่วประเทศช่วงพฤหัสที่ผ่านมา
แล้วก็บรรดาลูกศิษย์ต้องมีไอเดียคีเอสสร้างสรรค์แล้วครับ

ตั้งแต่เรื่องของทุเรียนก็มีเหมือนเดิม

ทุเรียนก็มีพานพญานาคก็มีพานขนมก็มี
ของหวานก็มานะครับมากันเยอะมากนะครับ
เราไปดูภาพกันว่า
แต่ละจังหวัดนะครับแต่ละพื้นที่เป็นยังไงนะครับ

เดี๋ยวนะต้องประคองกันมาแบบนี้เลยเหรอ ใช่ ใหญ่ มาก พญานาคครับผม มังกร เหรอ ฮะ อลังการมากอ๋อพญานาคอ๋อ

นี่คือพานไหว้ครูบอกว่าพญานาคอลังการงานสร้างมาก
คอมพิวเตอร์ชั้นปวชปีหนึ่ง
วิทยาลัยสารพัดช่างกรสินที่บอกว่า
นำมาไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพัน
อกจากความใหญ่โตแล้วก็ความงดงามที่เขาทำเข้าไป

ความตั้งใจคุณ ความตั้งใจนะครับ นี่สำคัญมากนะฮะ
นี่แหละครับบอกว่าท่านผู้อำนวยการวิทยาลัย
บอกว่ามีรู้สึกชื่นชมมากนะครับท่านสมพงษ์แสนบุตรนะฮะ
บอกว่าโอ้โหขออวยพรให้ลูกศิษย์ทุกท่าน
ประสบความสำเร็จทั้งด้านการศึกษาและการงานนะครับ
ส่วนที่ที่อีกที่หนึ่งนะครับ
ที่จังหวัดอ่างทองนะครับอำเภอวิเศษชายชาญนะครับ
บอกว่าจุดนี้นะครับโอ้โหนักศึกษานักเรียนนะครับ
ตั้งแต่อนุบาลจนถึงปฐมปีที่หกนะครับ
มีการนำไข่ไก่และขนมหวานทองหยิบทองหยอดฝอยทองมาตกแต่งพานไหว้ครู
รวมทั้งเมนูมะม่วงน้ำปลาหวานตามกระแสอเจ้าที่ถูกนำมามอบให้ครูนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีตุ๊กตารูปแบบต่างรวมถึงการนำเค้กที่แต่งหน้า

ดอกไม้ดอกเข็มและดอกมะเขือนะครับพร้อมมีกรอนซึ้ง
เขียนไว้เพื่อให้ครูได้อ่านอย่างทราบซึ้งใจด้วย
ดูสิครับที่โรงเรียนละเอียดอุปถัมภ์นะครับ
ไปอีกที่หนึ่งครับที่สีสันพานไหว้ครูในยุค สี่
ที่โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ก็สร้างสรรค์ไม่น้อยเช่นกันนะครับ
โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ก็ได้นำมันสำปะหลังและทุเรียนราชาผลไม้ครับ
ดูสิครับ เรียนลูกเดียว อดีต ความหมายดีเนาะ ช่างมัน ปัจจุบันเรียนลูกเดียว เข้าท่านะครับ
ประทับใจให้แก่คณะครูเป็นอย่างมากล่ะครับ

โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมพาไปดูกันต่อเลยค่ะ ที่นครสวรรค์นะคะ
เหมือนกันเลยนี่คือบรรยากาศที่โรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพรตที่อำเภอเมืองนั่นเองค่ะ
นักเรียนทุกระดับชั้นเลยนะ ก็ช่วยกันทำพานดูสิ ตั้งแต่ระดับ เล็กเลยอะ น่ารักนะ
คือออกแบบแบบสวยงามแสดงความกระตันยูต่อคุณครู

ถูกต้องค่ะทั้งมัชเมลโล่อมยิ้มพวกเวเฟอร์เนี่ยเอามาทำเป็นพานแบบนี้
แล้วก็มอบให้กับคุณครู อันนี้หวานสุดๆ จริง ๆ นะ เออ

ปิดท้ายที่โรงเรียนอนุบาลชัยนาธนะครับบรรยากาศก็คึกคักเช่นกัน
มีการจัดพิธีไหว้ครูด้วยหนังสือครับ
โดยกำหนดให้เด็กทุกคนนำหนังสือที่ไม่ได้ใช้แล้วอย่างน้อยหนึ่งเล่ม
มาไหว้ครู ซึ่งคาดว่าจะสามารถรวบรวมหนังสือได้ไม่น้อยกว่า สองพันสี่ร้อย เล่มนะครับ
เพื่อนำไปประกอบไปมอบให้โรงเรียนในถิ่นธุรกันดาล
ที่ด้อยโอกาสและขาดแคลนให้ขาดแคลนหนังสือนะฮะ
ซึ่งปีนี้นับเป็นปีที่สามแล้วที่โรงเรียนอนุบาลชายนาฏจัดกิจกรรมไหว้ครูด้วยหนังสือ
เนื่องจากต้องการสอนให้เด็กรู้จักการให้และแบ่งปันเข้าท่านะครับ

ตอนเป็นเด็กตอนที่เราไหว้ครูเราก็ภูมิใจนะ
เวลาที่เราทำพานที่สวยงาม
ซึ่งเป็นการใส่ความตั้งใจแล้วก็ไปไหว้ครูด้วยความเคารพนะครับ
ก็จะมีความหมายดีเนาะพวกข้าวตอกดอกไม้ย่าแพรกทั้งหลาย
ครับนี่พี่ทิเป้คุณน้ำแข็งเขาเป็นคุณครูนะ

คุณครูอาริยานะฮะ